ทีนี้เรื่องนี้หลายคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวในไทย
แล้วก็เตรียมที่จะขอใบกำกับภาษีจากหลายๆที่ ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องออกมาเตือนกันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าสมาคมพัฒนาคารไทยเขาออกมายอมรับนะคะ
ว่าประชาชนอาจจะใช้สิทธิ์ได้ไม่เต็มที่มากนัก
เพราะว่าร้านอาหารทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
สามารถที่จะออกใบกำกับภาษีได้เนี่ยมีเพียงหนึ่งหมื่นร้านเท่านั้น
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ
ผักสดเนื้อหมูเนื้อปลาและวัตถุดิบต่างๆในร้านครัวคุณกุ้ง
ย่านท่าราชวรดิต ส่วนใหญ่ซื้อจากตลาดสดโดยมี
ค่าใช้จ่ายวัตถุดิบเฉลี่ย สามแสน บาท จากต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท ส่วนที่เหลือจะซื้อจากห้างค้าส่งที่สามารถออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มเต็มรูปแบบได้ รายจ่ายจากวัตถุดิบส่วนใหญ่เกินครึ่งไม่มีใบกำกับภาษีอย่างถูกต้องนะคะ
เนื่องจากว่าวัตถุดิบที่ซื้อมาซื้อจากตลาดสดค่ะ

ทำให้บรรดาร้านอาหารจากทั่วประเทศเกือบร้อยละเก้าสิบ
ยังไม่มีการจดมูลภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้องนะคะ
ดังนั้นผู้ประกอบการจึงเสนอว่าให้ภาครัฐแก้ไขปัญหาทั้งระบบ
โดยเริ่มจากต้นทางคือตลาดสดค่ะ นอกจากว่าจะต้อง
เจ้าของกิจการครัวคุณกุ้งยืนยันว่าร้านจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
หรือแวดตามกฎหมายการทำธุรกิจบริการ
สามารถออกใบกำกับภาษีให้แก่ลูกค้าได้
แต่ยอมรับว่าปัญหาของร้านอาหารส่วนใหญ่คือ
ไม่สามารถขอใบกำกับภาษีจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดได้
ซึ่งจะกระทบต่อการทำรายรับรายจ่าย
สรุปเป็นรายได้สุทธิประจำยื่นภาษีต่อกรมสรรพากร
ประกอบกับมีต้นทุนจากการชำระภาษีหลายประเภท
เช่นภาษีป้ายร้านค้าและภาษีลานจอดรถ

ประกอบกับเศรษฐกิจไม่ดียอดขายตก รายได้ไม่ถึงเกณฑ์
ทำให้ร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่เข้าสู่ระบบภาษี
ขณะเดียวกันผู้บริโภคเองไม่ต้องการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
จึงไม่ขอใบกำกับภาษีจากทางร้าน
พวกผักกุ้งหอยปูปลามันไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีใบเสร็จอยู่แล้ว นอกจากเป็นพวกน้ำมันพืช
รัฐต้องเก็บให้ต้องมีขั้นตอนในการวางวางวางระบบต้องเป็นขั้นตอน
เพราะทุกวันนี้มันทำอะไรมันกระโดดข้ามไปข้ามมา
บางครั้งประชาชนก็ทำอะไรไม่ค่อยถูก
ข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทยระบุว่า
ไทยมีร้านอาหารทั่วประเทศ หนึ่งแสนร้าน
แต่มีร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้เพียง หนึ่งหมื่น ร้าน
อาจทำให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตามมาตรการกินเที่ยวช่วงสงกรานต์
ลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ไม่เต็มที่

จะช่วยกระตุ้นให้ร้านอาหารเข้าสู่ระบบภาษีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น ร้าน
ในเมื่อรัฐบาลไม่มีแรงจูงใจอะไรให้คนเข้าสู่ระบบภาษี

ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลมากระตุ้น
หรือมาสร้างแรงจูงใจกับผู้ประกอบการร้านอาหารว่า
ถ้าเข้ามาสู่อย่างนี้แล้วเนี่ยยอดขายคุณจะสูงขึ้น เอ่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้บริโภคอยากมาใช้แล้วโดยเฉพาะจะเป็นผู้บ
คที่มีกำลังซื้อด้วย สอดคล้องกับข้อมูลจากกรมสรรพากรที่พบว่า
ช่วงมาตรการช็อปช่วยชาติปลายปี สองพันห้า
มีประชาชนหลายรายร้องเรียนมาว่า
ถูกร้านค้าปฏิเสธการออกใบกำกับภาษี
ภาครัฐคาดหวังว่าการออกมาตรการครั้งนี้
นอกจากจะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย
การร้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากผู้ซื้อ
ยังจะช่วยกระตุ้นให้ร้านค้าร้านอาหาร
ที่มีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี
เข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้น
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน